คุณผู้ชมคะเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างคะ

หลายคนก็บ่นมาบอก๖โมงกว่า
เอาจะสแกนจ่ายเอาเข้าไปในแอปมันหมุน ติ้วติ้วติ้ว อะฮะ

ของผมเมื่อเช้ามันหมุนแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ
มันไม่ทำงานสักทีจะจ่ายเงินก็ไม่ได้ไปซื้อของแล้วนะ
ใช่ค่ะพูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยนะคะ
รัฐบาลให้วงเงิน สามพัน บาทเข้าแอปเป๋าตังค์
ก็ผู้มีสิทธิ์เนี่ยนะคะ ยี่สิบห้า ล้านคน รอบแรกเนี่ยโอนวันนี้เลย
กรกฎาคมจำนวนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ก็เอาไว้ใช้จ่ายเดือนกรกฎาจนถึงกันยายนนะคะ
ส่วนรอบสองเนี่ยก็จะโอนเข้าในวันที่หนึ่งตุลาคมวงเงินก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ก็ให้ใช้ตั้งแต่ตุลาไปจนถึงปลายปีแล้วค่ะ
เมื่อเช้านะประมาณหกโมงสิบห้า
แต่ละคนบอกว่าอุ้ยเข้าไปแล้วปั๊บ
บางคนก็เจอข้อความเด้งมาขออภัยค่ะ
ไม่สามารถทำรายการขณะนี้ได้กรุณาลองใหม่
บางคนเปิดไปเนี่ยแอปมันว่างเปล่าเลยไม่มีอะไรให้กด
บางคนบอกว่าแอปมันหมุนติ้วแบบนี้
ซึ่งบางคนก็เป็นปัญหานะยังยืนยันตัวตนไม่ผ่าน
ต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้กรุงไทย
ทีนี้ค่ะแฮชแท็กเมื่อเช้าแฮชแท็กเป๋าตังเนี่ย
เพราะว่าแต่ละคนก็ไปบ่นกันแหละว่าเข้าแอปไม่ได้
คนคงไปใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามเยอะค่ะคุณผู้ชม
บอกว่ากลับมาใช้งานแอปเป่าตังค์ได้ตามปกติแล้ว
ประมาณสักหกโมงสี่สิบห้านาที
ส่วนที่ระบบล่มเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอนะ

ย้ำคุณผู้ชมละกันค่ะเผื่อใครใช้งานแอปเป๋าตังค์
คุณจะต้องอัปเดตนะอัพให้เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด

พออัปเดตแล้วปั๊บเนี่ยบางคนบอกว่าก็อัพแล้วนะ
เป็นเวอร์ชันนี้ สิบเอ็ดจุดสี่จุดศูนย์ อ้าวมันยังเจอปัญหาอยู่เลย
ลองปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่

อันนี้ก็หวังว่าน่าจะเข้าใช้ได้ทุกคนแล้วนะคะตอนนี้
หรือใครมีปัญหาอะไรส่งมาบอกกันผ่านทางไลน์หน้าจอได้นะคะ
ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยดีกว่า
การใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามในวันแรกวันนี้

ที่พิศนุโลกร้านรวงต่างในเขตอำเภอเมืองพิศนุโลก
ก็ถือว่ายังไม่ได้คึกคักมากนักนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เขามาจับจ่ายซื้อของเขาก็ใช้เงินสด
เพราะว่าเปิดแอปเป๋าตังค์ตั้งแต่หกโมงกว่ามันเข้าไม่ได้

อย่างที่ร้านขายข้าวต้มก๋วยจั๊บ ที่ถนนพระองค์ดำเนี่ย
แม่ค้าเขาบอกว่าโอ๊ยคนมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยน้อย
ส่วนที่ตลาดใต้เทศบาลหนึ่งเนี่ยร้านค้าส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าโอ๊ย
เฟสสามคนมาใช้สิทธิ์น้อยมันไม่ได้คึกคักเลย
อย่างร้านขายของชำที่อำเภอเมืองพิศนุโลกก็เหมือนกัน
บอกว่านี่เปิดร้านมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะ
คนมาใช้แค่คนเดียวเองมันไม่เหมือนเราชนะ
ไม่เหมือนมสามสามที่ผ่านมาโอ้ยอันนั้นคึกคักตั้งแต่วันแรกเลย
นี่เป็นบรรยากาศที่พิศนุโลกค่ะ
ส่วนที่บึงการบรรยากาศเป็นยังไงเงียบเหงาค่ะคุณผู้ชม
ดูสิติดป้ายอยู่หน้าร้านแบบนี้ก็จริง
แต่พอมันเจอ แอปล่มเนี่ยคนก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็ต้องมาควักกระเป๋าจ่ายตังค์เนี่ยนะคะ
เอาให้ชัวร์ก่อนดีกว่าให้เงินเข้าให้จ่ายได้ก่อน

ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นช่วงเช้า
วันแรกของโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ
คุณผู้ชมฮะเช็คดูในแอปของท่านนะครับ
ตังค์เงินเข้าหรือยังหรือว่าจะใช้จ่ายได้หรือยังนะครับ